เป็นคุณปู่ท่านหนึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปี

คือลูกหลานเนี่ยตามใจคุณปู่วัยเก้าสิบเอ็ดปีเนี่ย

เวลาตอนตั้งศพก็ต้องมีปกติ
บางที่ก็มีเต้นโคโยตี้ก็มีเห็นไหมงานศพแปลกคุณเคยเจออะไรแปลกบ้าง
มีเต้นโคโยตี้หน้าศพเล่นลิเกหน้าศพ
จ้างนักร้องมาร้องบ้างที่ศิลปินชอบ
แต่อันนี้จัดชนไก่วันละสองคู่คุณ

เพราะคนตายชอบดูตีไก่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแขกที่มาสวดศพ
แจกไก่ตีพันดีเนี่ยแปดสิบตัว

ฉันก็เขียวทำไมฉันนั่งนิ่ง

เดี๋ยวเราได้ไปกันคุณหนุ่มจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งมีการจัดงานศพที่แปลก

อายุเก้าสิบเอ็ดปีอยู่ที่

หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตไปเมื่อสามมกราคม
บรรดาลูกหลานก็ได้จัดเตรียมงานศพแบบตามปกตินั่นแหละ
ซึ่งส่วนหนึ่งต้องจัดงานศพตามเจตนารมณ์ของพ่อใหญ่
เนื่องจากพ่อใหญ่เนี่ยเป็นคนชอบเล่นตีไก่

ตายแล้วยังจะทำบาปอีกเหรอวะเนี่ย

ไม่ได้ไปว่าเขาความชอบของเขา
แต่นี่คือเขาเป็นห่วงไก่ชนที่เขาเลี้ยงไว้พี่

คือเขาบอกว่าการที่จะแบบว่าทำให้พ่อเขานอนหลับอย่างตาหลับเนี่ย
โอ๊ยหลับอยู่แล้วแหละ
ทำไมอะเขาบางทีวิญญาณ ตายมันก็ต้องหลับ

มันจะตายตา แล้วไงแล้วไง

ถ้าสมมุติเขาจ้างไปเป็นพิธีกรไหมฮะ

กูงงมาก ยังไง
ซึ่งก็ทุกวันนะพี่นอกจากก่อนสวดจะต้องเอาไก่มาชน
มาตีกันเนี่ยต้องมีการซ้อมตีไก่ก่อนนะ
ต้องมาซ้อมเสร็จแล้วถึงจะตีไก่

เป็นคำสั่งเสียของผู้ตาย

ว่าอยากให้มีคนมาดูแลไก่ของตา

ลักษณะก็ยังเป็นห่วงไก่มากกว่าคนอีก

เป็นการส่งดวงวิญญาณอย่างที่คุณตาเขาต้องการ
คุณจะสั่งเสียอะไรไหม

สบู่เสร็จแล้วสบู่ในถุงสบู่เนี่ย
ก็จะมีเหมือนจับฉลาก ใช่ถ้ามีอักษรกอไก่ให้ไปรับ
ไปรับจริง ไม่แล้วทำไมงานศพมันมีแจกของชำร่วยอะไรคืออะไรอะ ไม่ใช่งานแต่งงานนะหน่อย งานศพก็มีของ ไม่ก็มี ก็คือเหมือนกับ
ลูกหลาน อย่างตอนมดดำเผาเนี่ยเขาจะมีแจกกางเกงในจีสติงให้ เพราะนางชอบไงชอบจีสติงสายเหลืองมดดำสายเหลือง โอ้อีบ้าฉันจะไปเผาอะไรล่ะ
โถหนุ่มโถวันหนึ่งนะถ้าเธอไปมั่วผู้ชายขึ้นมาเมื่อไหร่